คุณหนุ่ม นวัตกรสุขแสวง
และคุณไกวหญิง อิ่มอรุณรัก
ค่ะกลับมากลับมาในช่วงที่สองของแม่บ้านพารวยเนาะ

ช่วงที่แล้วเราได้พูดคุยนะถึงที่มาที่ไปของร้านนี้ค่ะ

ร้านส้มตำตำเจ๊ของเรานั่นเอง มาช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมก็เตรียมกระดาษปากกาเอาไว้ ใช่
จดสูตรเอาไว้เลยค่ะเพราะช่วงนี้เจ๊หนุ่มน้องเจ๊แหม่มซึ่งมีภรรยา
สับสนมากบ้านนี้นะคะ จะมาเผยสูตรเด็ดเคล็ดลับส้มตำของร้านตำเจ๊
อันนี้คือภรรยาเจ๊หนุ่มใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เจ๊กวายอันนี้ขอแนะนำก่อนคืออันนี้คือเจ๊กวาย
เจ๊หนุ่ม เจ๊แหม่ม แต่แยกกันไม่ออกเลย เจ๊แหม่มเจ๊ออก
ไม่ก่อนศัลยกรรมไงกับศัลยกรรมแล้ว อยู่นานๆมันจะเป็นนะพี่
อันนี้รับได้ใช่ไหมเข้าใจใช่ไหม รับได้

สั่งมาแล้วคือจะบอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้ว ใช่
ไม่เคยรู้สูตรเลยไม่เคยรู้เลยว่ามันมีเคล็ดลับอะไรดีอยู่ในแบบจานที่เราทาน
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเจ๊กวยจะมาเผยสูตรลับใช่ไหมคะ

ปกติเจ๊แหม่มไม่ทำให้อ๋อมกินเลยนะ
อาหารเก่งเหมือนกัน ก็เป๊ะแล้วรู้เวลานางใส่นะนางอย่างเงี้ย เออรีบแล้วมือบังมือ
โบราณนะเนาะ เอามือบัง เอามือบังครกไว้ เอามือบังครก อืมใช่เพราะพี่อ๋อมน่ากลัว
เวลาโชว์ฝีมือกันแล้วล่ะค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่พริก กระเทียม โขลกโขลกโขลกให้นัว จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศ ตามด้วยน้ำมะขามสุดเข้มข้นที่ผ่านการเคี่ยวถึง ห้า ชั่วโมง แล้วจากนั้นก็ใส่น้ำปรุงซึ่งเป็นสูตรพิเศษของทางร้าน อื้อหือ แค่สีก็แซ่บแล้วนะเนี่ย
ต่อด้วยใส่ไหลบัวลงไป และสุดท้ายก็ตามด้วยปลาแซลมอนชิ้นแน่นๆ
จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเล็กน้อย แล้วก็จัดใส่จานได้เลยจ้า
จุดเด่นของเมนูนี้เนี่ยมันคือมันคือการใช้แซลมอนทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ที่ดูอยู่นะคะอยากลองทำคือพี่หนุ่มก็ไม่ได้ห่วงใช่ไหม

แต่ถ้าอร่อยเด็ดจริงเนี่ยต้องที่ร้าน

เดี๋ยวก่อนนะคะลูกค่ะเคี้ยวกันหนุบหนับหนุบหนับใจเย็นนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเจ๊หนุ่มของเราเนี่ยนะคะ
มีเมนูเด็ดที่คิดขึ้นมาเฉพาะรายการแม่บ้านประจำบานของเราเลย